ก็มีหลายวัดที่ตอนนี้ก็มีการจัดทำการเผาศพ
ให้กับผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต
วัดไผลล้อมเป็นอีกวัดหนึ่ง
วัดแห่งนี้นะฮะก็ใช้วิธีแบบนี้ครับ

วัดไผลล้อมจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมให้ด้วย
มีพิธีบังสุกุลให้ด้วย
ญาติโยมสามารถมาร่วมพิธีได้ด้วย
ดังนั้นขั้นตอนและกระบวนการในการชาปนกิจ
อาจจะเยอะกว่าที่วัดอื่นที่เผาอย่างเดียว
แต่ว่าตอนนี้นะฮะทางหลวงพี่น้ำฝน

บอกว่าตอนนี้โอ้โหคิวจองเมนเต็มถึงวันจันทร์ที่สิบสองกรกฎาคมแล้ว
ถ้านับรวมศพที่ทางวัดเผาไปแล้ว
กับคิวที่จองไว้ก็รวมแปดสิบเอ็ดศพแล้วนะครับ
ทั้ง แปดสิบเอ็ด ศพผู้วายชน
ก็เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าทั้งสิ้นเลยนะครับ
แล้วก็สิ่งที่วัดเจอตอนนี้ก็คือ
ญาติโยมติดต่อมาเรื่อย
ขอจองเมนเผาศพเรื่อยๆด้วยนะฮะ
มาได้ทราบข่าวว่าคนที่ป่วยจากโรคโควิดนั้นมีเยอะมาก
แล้วก็ ตัวอัตมาเองก็มีลูกศิษย์เนี่ยเข้ามาติดต่อ
อยากจะให้ช่วยจองเตียงที่โรงพยาบาล
มันก็ยากเพราะว่าผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตกันมากมายเหลือเกิน
คือเขาก็จะมาจองในการทำพิธี
เพราะว่า คือคิดว่าญาติของตัวเองจะคงจะเสียชีวิตไม่นานนี้
แล้วก็มาทำพิธีการมาเตรียมรอไว้ก่อนเลยในการที่จะจอง
แล้วก็มาจองเพื่อจะทำพิธีชาวพนักกิจนั่นเอง

วัดที่จะทำพิธีชาปนกิจก็จองยากอีก
ก็ต้องมีคนมาจองในการที่จะประกอบพิธีชาปนกิจอีกเช่นกัน
เพราะฉะนั้นสองอย่างตัวนี้มันไปคู่กันแล้วนะครับ
คือสิ่งที่หลวงพี่น้ำฝนเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งนะคุณ

ญาติผู้ป่วยโควิดเนี่ยจองเมนล่วงหน้า
ทั้งที่ญาติของตัวเองยังไม่เสียชีวิตเลย

แล้วก็กลัวด้วยว่าถ้าเกิดเสียชีวิตแล้ว

ครับหลวงพี่บอกผู้เสียชีวิตเยอะจริงนะฮะ
แต่ว่าทางวัดเราก็รับเผาเต็มที่ได้วันละสองศพเท่านั้นเองนะครับ
ก็มีสองรอบคือสิบโมงเช้ากับสี่โมงเย็น
เพราะแต่ละรอบใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เรามีพิธีการต่างด้วยไม่เหมือนวัดที่อื่นนะครับ

ทั้งเรื่องของการรอให้เตาเย็นแล้วก็รวมเบ็ดเสร็จ
ไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงจึงจะสามารถเก็บกระดูกได้
บางครั้งก็อาจจะล่าช้าไปถึงหกชั่วโมง
ถึงจะเผาอีกรอบในช่วงเย็นนะครับ
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าคุณลองคิดภาพนะ
ปีหกสาม มีการชาปนกิจหรือว่าเผาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ศพเดียว

ส่วนปีหกสี่เนี่ยแปดสิบศพแล้วครับ

ศพแล้วนะฮะรวมทั้งสิ้นแปดสิบเอ็ดศพที่วัดเนี่ย

ส่วนเมนที่วัดใช้เตาเผาเนี่ย
ก็คือเตาเผาแบบเตาน้ำมัน
สร้างมาตั้งแต่ปีสี่แปดใช้งานมาก็หนักหนาเหมือนกันสิบหกปี
แต่หลวงพี่น้ำฝนบอกว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ไม่มีปัญหา
เตาก็ซ่อมแซมบ้างตามปกติแหละครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วทางวัดยังรับทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ปนกิจศพอื่นหรือไม่หมายถึงศพทั่วไปนะ
ท่านก็บอกว่าก็รับแต่ว่าก็จะมีญาติโยมเนี่ย
มาใช้ที่วัดไม่มากนัก
เพราะว่าที่วัดส่วนใหญ่จะรับแต่ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าใช่ไหม
ส่วนศพที่บอกว่าจองเมนถึงวันจันทร์ที่สิบสองกรกฎาคมเนี่ย
คือมีการประสานกับโรงพยาบาลไว้ศพเก็บอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็จะรับออกมาทำพิธีตามกำหนดตอนที่จองเมนไว้คือวันจันทร์ที่สิบสองนี้นะครับ
ไผลล้อมก็บอกว่ามีกองทุนสวดเผาฟรี
ไม่มีการเรียกร้องบอกบุญกับญาติโยมนะครับ
แต่ถ้าใครอยากร่วมทำบุญเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้
ก็สามารถบริจาคได้ตามเบอร์บัญชีที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับ